เทศกาลปีใหม่มีแต่เรื่องดีมีแต่คนมีความสุข
แต่ว่าผู้ชายคนหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีไม่มีความสุขเลยนะคะ
หลังจากที่ภรรยาหนีไปค่ะก็เลยดื่มเหล้าหนักเลยนะคะ
ดื่มเหล้ากับเพื่อนมาจากนั้นเมาแล้วอารวาส
ด้วยกันเนี่ยค่ะเดินถือไม้ตีพริกหรือว่าสากกระเบือ
เดินไปตามท้องถนนรถบางคันที่ผ่านไป

ทำแบบนี้แล้วคนเห็นโอ้โหอยู่ไม่ไหวจริง

พยายามจะขยับหนีรถขาวเนี่ยพยายามจะขยับหนีนะคะ

คนเห็นเขาบอกโอ้โหต้องแจ้งตำรวจแล้ว
เนี่ยนะคะนอกจากนี้พฤติกรรมของเขาลากถังขยะเนี่ยค่ะ มาวางไว้กลางถนนขวางไว้
อุดรธานีได้รับแจ้งจับเลยค่ะ
สงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ผู้ก่อเหตุชื่อวนายนัทธวุฒิสรรพการอายุ ยี่สิบเก้า ปี
พอนำตัวไปพูดคุยที่สพเมืองอุดรธานีส่างเมาแล้ว
รับสารภาพบอกว่าเมื่อคืนออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมา
พอเมากลับมาที่ห้องอารวาสใส่เมีย
แต่จำไม่ได้ว่าอลวาดอะไรลงไปบ้างพูดอะไรลงไปบ้าง

แต่พอเช้าเมียหอบเสื้อผ้าหนีไปแล้วค่ะ
ก็เลยออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนอีกครั้ง

พอเมามากขี่รถจักรยานยนต์ถือสากกระเบือ
ออกตามหาเมียไปหาที่ขนส่งไม่เจอ

แล้วก็นี่แหละก่อเหตุแบบนี้เอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

แต่อย่างไรก็ตามตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายค่ะ